นี่ครับพยายามจะพุ่งเข้าชนครับเอาตี โอ้โห
มันจริงๆครับ โอ้โหดุเดือดครับดุเดือด
คนละทีเลยครับปักหลักแรกกันแม่ใครดี
ใครอยู่แล้วครับเจอแข้งขวาอีกแล้ว เจอแข้งขวา

วางด้วยแข้งล็อกในเพชรศิลาเข็นมาตีได้ไหมไม่ได้ครับ

โอ้ แล้วก็ครบเรียบร้อยแล้วครับห้ายกครับโอ้โห
โหและนี่ภาพประทับใจครับคุณสุภยิน
โอ้โหแลกกันตลอดครับตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้ายครับ
แต่รุ่นน้องก้มลงกราบรุ่นพี่นี่ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจแล้วครับ
นี่ครับเวียงไปเวียงมาซัดไปซัดมาครับอัดกันต่อเนื่องแลกกันไม่หยุด
โอ้โหนี่ครับเวียงอัดแล้วหมัดของทางด้าน เจ้าเพชรศิลาครับ
ค่อมไปค่อมมาครับมีโดนบ้างไม่โดนบ้างทั้งคู่แลกกันตลอด
ชื่นชมหัวจิตหัวใจครับคู่นี้ มันจริงๆครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ต้องชื่นชมแล้วครับ โอ้โหนี่ครับคือความมันครับที่